วัสดุอุปกรณ์การทำหอผ้าแบ่งเป็นสองส่วน คือ ส่วนที่เป็นโครงสร้างของหอผ้า ซึ่งมีวัสดุที่ทำจากโครงไม้
ขึ้นโครงมีสี่เสาบุผนังด้วยไม้ไผ่สารเว้นการหุ้มผ้าด้านหน้าไว้เหมือนประตูทางเข้า
ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือมีดจากตอกและตอกสำหรับใช้มัดขึ้นโครงทำห่อผ้า
และผ้าขาวสำหรับการหุ้มตัวเฮือนหรือห่อผ้า และข้าวของที่เป็นเครื่องบรรณาการ
ซึ่งนำไปวางไว้ในหอผ้าสำหรับให้กับช้างเช่นข้าวเปลือกข้าวสารอ้อยกล้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน